อีกที่หนึ่งนะฮะเป็นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ที่เธอเจอกับอุบัติเหตุนี้ด้วยตัวเองนะครับ
แล้วบอกว่าโหเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้วนะ
เพราะว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งย้อนสอนมา
และเกือบจะประสานงากับรถของเธอนะครับไปดูคลิปกันฮะ
นะครับคุณผู้ชมดูให้ดีๆนะฮะรถคันนี้มีกล้องหน้ารถแต่รถสี ขาวคันนี้โอ้โหมันย้อนสอนมาได้ยังไง นะฮะคือถ้าตามหลักปกติแล้วรถคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยก็ขับชิดขวาก็ถือว่าเป็นเลนที่ขับช้าสุดแล้วนะฮะเออแต่ปรากฏว่ารถอีกคันเนี่ยมัอุ๊ย เออ นสวนทางมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะเนี่ยครับเป็นภาพจากกล้องหน้ารถ
โดยเห็นรถของผู้ใช้เฟซบุ๊ครายนี้ก็ขับมาบนถนนคันคลองชมประทานอำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
ขับอยู่ดีดีแหละฮะปรากฏว่าช่วงทางโค้งซึ่งมันก็เป็นโอ้โห
นี่ดูสิมันเป็นมุมอับสายตาเหมือนกันนะ

เกือบจะหักหลบไม่ทันแล้วด้วยซ้ำ
รถคันสีขาวมันขับมาจากไหนมันขับย้อนสอนมานะครับ

โชคดีที่รถของเจ้าของโพสต์แล้วก็คนขับ
ซึ่งเป็นคนโพสต์มีสติหักหลบได้ทันก่อนจะเกิดอุบัติเหตุ
ช่วงนี้ขับรถแถวเส้นคันคลองให้ระมัดระวังรถย้อนสอนด้วยนะครับ
พร้อมติดแฮชแท็กสุดจัดประหลัดบอก
ซึ่งก็มีชาวโซเชียลมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะครับ
ประนามการขับรถของเก๋งคันขาวเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันขับมาได้ยังไง
บ้างก็ว่ามักง่ายบ้างก็ว่าย้อนสอนธรรมดาก็แย่อยู่แล้ว
นี่ย้อนมาเลนสุดตรงนี้นะฮะมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
แล้วก็บางคนก็บอกว่าไม่ตายคนเดียวจะพาคนอื่นซวยแล้วก็ตายไปด้วยนะครับ
แล้วก็บางคนก็ชื่นชมความมีสติของเจ้าของโพสต์ที่ยังสามารถหักหลบได้ทัน
เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่หาตัวคนขับรถเก๋งคันนี้มาลงโทษให้ได้
บางทีในพื้นที่ต่างจังหวัดนะเราจะเจอกับรถที่ชอบขับสวนเลนแบบนี้มา
เพื่อที่อาจจะย้อนสอนไปแล้วเดี๋ยวจะไปกลับรถตรงนู้นไปเลี้ยวขวาตรงนู้น
เข้าซอยตรงนี้ใกล้หน่อยคิดว่ามันปลอดมันไม่อันตราย
แต่จริงแล้วมันอันตรายนะฮะแต่ปกติเราจะเห็นรถจักรยานยนต์ทำแบบนี้ซะเยอะ

ถ้าเป็นคนขับรถที่ไปทางปกติไปทางที่ถูกต้องเห็นแบบนี้ก็ตกใจ
นี่โชคดีนะที่เขาหักได้ทัน